คราวนี้ไม่ได้มาคนเดียวมาเป็นครอบครัวใหญ่เลยค่ะ
ครอบครัวของคุณกายรัชชานนท์นั่นเองกับสามยอดกุมารนะครับ
บ้านนี้แหมสีสันทุกวันจริงเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องคีรินน้องไนร่าแล้วก็น้องเอเดนค่ะ
ครั้งนี้ไม่ธรรมดาบ้านนี้เขาสนิทกับสัตว์สารพัดสัตว์เลยนะ
ล่าสุดบอกเลยว่าตับแก่ตับแก่

เรียกได้ว่าทุกกิจกรรมบุกน้ำลุยไฟน้องไปได้หมดคุณผู้ชมค่ะ
เด็กบ้านนี้สามยอดกุมารค่ะ
ครั้งก่อนเนี่ยซิ่งเรือหางยาวล่องแพรปัง
ล่าสุดหลายคนตกกระใจค่ะกับความใจกล้าของน้อง
บุกไปเที่ยวบ้านนี่เลยตุ๊กแก่จังหวัดนครพนมคุณผู้ชม
คุณแม่เขานี่นะคุณฮารุเนี่ยลงภาพแล้วก็คลิปความเฮฮาของบรรดาลูก
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าแวะเล่นกับน้องตุ๊กแกก่อน
คุณดูจับกันอย่างกับเพื่อนซีงานนี้เนี่ยมีกระเจิงกันบ้าง
มีใจกล้าจับตัวเป็นกันก็แค่คุณพ่อกายกับน้องเอเดนค่ะ
ส่วนน้องคีรินเนี่ยไม่ไหวนะตุ๊กแก่อบแห้งพอได้อยู่
แต่ตุ๊กแก่ตัวจริงไว้ก่อนแล้วกันพี่สีหน้าน้องเอเดนกับน้องไนร่าเนี่ย
แม่ลูกเฉง้อมองเอาละกันนะฮะ

หรือที่ในพี่เขาเรียกกันว่าอาเซีย
อาเซีย เดี๋ยวไปดูหน่อยจ้า อ๋อ ตัวใหญ่มากลูก เดนไม่กลัวเหรอลูก เดนไม่กลัวเลยเหรอ อย่าปล่อยนะลูก โอ้ โอ้ยเอ็นดูมาก อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อน อยู่นิ่งก่อนอยู่นิ่งก่อน อะไรตกทำไม ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เดนเดี๋ยวมันหลุดมือ เก่งแม่ไหมเนี่ย
ที่ว่าวิ่งเร็วทีมงานสี่คูณร้อยไปแล้วค่ะซอยเท้าแตก
ไม่กลัวอะไรเลยจริงคุณผู้ชมค่ะถ้าเราเป็นพี่ผู้ชาย
ทีมงาน สับเท้าแตกเหมือนกันฉันก็ไปแล้วแม่
นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณ
ผู้ชมค่ะตุ๊กแกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าสัตว์เป็น

อยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะก็ห้ามเรียนแบบแล้วกันแต่ว่าน้องเอเดนเนี่ยเขาอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองนะจ๊ะ
ความสนุกเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้แหมยิ้มหวานชนะเอเดน
สำหรับสามยอดกุมารเขาเปิดโลกนะคุณผู้ชมกิจกรรมเฮฮามีอีกเพียบเลยนี่
ล่าสุดข้ามแดนไปฝั่งสบายดีจ้าไปลาวกันเลยลุยป่าฝ่าดงเข้าถ้ำกันแบบเอิ๊กอาร์กเลยนี่
สนุกเต็มที่นะคะไม่ต้องเดินหงเดินห้างเด็กสมัยนี้นี่เรียนรู้กับธรรมชาตินะคะ
เล่นน้ำกันหนำใจเลยเจอลำทานน้องคีรินน้องเอเดนโดดลงน้ำกันตุ้มตามเลยค่ะ
ส่วนลูกสาวคนสวยน้องไนร่าสู้ตายไม่แพ้พี่ๆเลยค่ะขอกระโดดน้ำกระจายกับเขาด้วยเหมือนกัน
แล้วยังลุยไม่พอคุณผู้ชมค่ะสนุกสนานกันเต็มที่
พอได้เวลาพักผ่อนก็พร้อมใจกันนอนกินกลางดินเดินกลางดินกินกลางทรายกันแบบสุดชิวเลย
แล้วดูท่าทางคุณดูสิหิวปะล่ะมีอะไรก็กินแล้วนะถือข้าวเหนียวจกไก่กันแบบอร่อยเต็มที่
เรียกได้ว่าเป็นการออกทริปที่แบบเที่ยวพักผ่อนเน้นสุดไม่เน้นส่งกันไปเลยคุณจ๋า
เลี้ยงลูกได้แบบชิลมากสบายติดดินแฮปปี้อยู่ที่ไหนก็ได้กินที่ไหนก็ได้นอนที่ไหนก็ได้
ดีอะแล้วล่าสุดดิฉันเห็นเขาไปแบบ backpack นะแต่ละคนเนี่ยเบอร์เด็กๆเนี่ยรับผิดชอบสัมภาระของตัวเองด้วย
ดีมากเลยสอนลูกเหมือนฝรั่ง น้องๆเขาไปนอนกันไม่มีไฟฟ้าใช้ นี่ไงแบบนี้เลยนะคะ ดีมาก
ดีมากนะคุณผู้ ชมค่ะถ้าใครอยากจะเลียนแบบบ้านนี้ก็ปรึกษากันได้นะก็ไม่ได้ว่ากัน ค่ะ ค่ะ